ท่านผู้ชมครับตามความคืบหน้าคดีนี้หน่อยนะครับคดีของ
เหล้ายาดองสูตรมรณะของลุงนัท คือข่าวที่ออกมาเนี่ย ยาดองคางคก
คือเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดตั้งแต่วันเสาร์อาทิตย์ นะแล้ววันอาทิตย์เนี่ยมีคน ค่ะ

แล้วก็มักจะไปซื้อยาดองเหล้ายาดองเนี่ยมาดื่มกัน
ซื้อจากลุงนัทมาเนี่ยนะ
ชื่อว่าตานัทเนี่ยนะลุงนัทเนี่ย

ซื้อวันเสาร์ บางคนอาการออกตั้งแต่วันเสาร์
เช้าวันอาทิตย์ต่อเนื่องทั้งวันอาทิตย์เนี่ย

ฝ่ายที่เกี่ยวข้องไปที่บ้านเช่าของลุงนัท

นายนัทธพล หรือว่านายนัท นัทธพลตาเดียวตาเดียวนี่คือฉายาเขานะเพราะว่าเขาพิการเขามีตาข้างเดียว ค่ะ
บ้านหลังเนี้ย ที่คนเข้ามาซื้อยาดองกันไปเหล้ายาดองอะแล้วว่ากันว่ามีคังคกกับมีรากสามสิบด้วย
แต่ตอนที่เกิดเหตุใหม่เนี่ยนะแล้วเจ้าหน้าที่ไปได้หลักฐานจากจุดต่างของคนที่เขาเจ็บที่เขาเสียชีวิตกันเนี่ย
ไม่ได้มีคังคกไม่ได้มีอะไรเห็นนะชาวบ้านบอกว่าก็ไม่เห็นคังคก เหมือนกับว่าลุงนัทเนี่ยบอก
บอกเฉย ๆมีอันนี้อันนั้นอัน มีปรุงสูตรใหม่นะมีสูตรใหม่ มีผสมคางคกด้วยมีรากสามสิบด้วยก็เลยเชื่อกันว่ามีคางคก
แต่เอาเข้าจริงวันนี้ไปตรวจแล้วนะไม่เจอคังคก ไม่เจอบรรดาสมุนไพรอะไรเนี่ยยังไม่เจอ
แต่ไม่ได้หมายความว่าไม่มีนะ แค่ว่าไม่เจอเป็นตัวตัวให้เห็นเฉย
ต้องเอาหลักฐานที่เป็นเหล้ายาดองที่ผสมเสร็จแล้วแล้วคนซื้อไปดื่มเนี่ยเอาไปตรวจพิสูจน์ก่อน
ว่าผลจะออกอีกสิบห้าวันจะรู้ว่าในนั้นมันมีอะไรบ้างแต่ที่แน่เนี่ยมันมีแอลกอฮอล์แน่นอน
นี่ฮะท่านผู้ชมครับนี่คือถังแอลกอฮอล์ที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจยึดได้จากห้องเช่าของลุงนัท
จะเห็นว่ามีทั้ง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็มี เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็มี

คืออันนี้คือความเข้มข้นของแอลกอฮอล์อันนี้ตามตามปกติของเขาอยู่แล้ว
ท่านผู้ชมดูดูแอลกอฮอล์ก่อนนะแอลกอฮอล์เนี่ยปกติจะสีขาวใสอยู่แล้ว
ที่เราไปเห็นสุราที่เขาดื่มกันเนี่ยอันนี้คือเขาผสมแล้ว
มันต้องไปผสมมีอะไรเจือปนเนี่ยแล้วมันจะลดจำนวนปริมาณแอลกอฮอลลง

ถูกต้องแต่อันนี้มันคือแอลกอฮอลจริงเลย

แต่มันยังเอาไปดื่มไม่ได้ มันต้องไปผ่านกระบวนการปรุงอะไรก็ว่ากันมา

คือมันมันบริสุทธิ์เกินไปที่จะเอาเข้าร่างกายเลย
แต่แอลกอฮอล์มันก็มีสองประเภท
แอลกอฮอล์ที่ไปใช้สำหรับพวกอุตสาหกรรมเฟอร์นิเจอร์

และแอลกอฮอล์ที่เอาไปผสมเอาไปทำเป็นสุราอะไรดื่มเนี่ย

ถ้าสมมุติว่าไม่ได้มีคังคกไม่ได้มีอะไรที่เป็นพิษนะ
เพราะว่าแพทย์บอกว่าเกิดจากเมทานอล

ทานอนคือแอลกอฮอล์ที่มาจากพวกเฟอร์นิเจอร์อุตสาหกรรม

ลุงนัทเนี่ยไปซื้อแอลกอฮอล์มาทำเหล้ายาดองขายเนี่ย

แล้วรู้หรือเปล่าว่าแอลกอฮอลนี้คือแอลกอฮอลสำหรับกินหรือใช้ในอุตสาหกรรม

ถ้าไปเอาของที่ใช้ในอุตสาหกรรมมาผสมเหล้าเป็นสูตรยาดองของตัวเองให้เขาดื่มเนี่ย

นี่ไงเขาถึงเจ็บเขาถึงตายไง

เนี่ยนะฮะลงพื้นที่วันนี้นะครับที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจพิสูจน์ได้เดี๋ยวหลักฐานต้องรอการ ตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่อย่างละเอียดก่อนนะครับ
มีผู้ที่ดื่มเหล้ายาดองชนิดนี้นะครับที่มาดูด้วย คือเขาไม่ได้เจ็บหนักไม่ต้องออกไม่ต้องอยู่โรงพยาบาลนะ
อ่าวันนี้มาดูการตรวจค้นของเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับหลังจากที่ทราบข่าวอ่าลองฟังดูหน่อยนะฮะ
กลับมาจากขายของก็เลยเดินไปบ้านเพื่อน พอดีเขาสังสรรค์กันอยู่กินเหล้ากันอยู่สักมีเหล้าประมาณสักแบนหนึ่งผมก็ไปนั่งกินกับเขาเขาลินเหล้าให้กินผมก็กิน พอกินหมดแบรนด์นั้นผมก็เลย ถือมาแบรนด์หนึ่งมากินที่บ้าน พอมากินที่บ้านเสร็จ ครึ่งแบรนด์แล้วเขาบอกว่าเป็นของตาตานัทนี่คนข้างบ้านบอกผมก็เลยหยุดกินผมเลยเอาไปให้แฟนเขาแฟนเขากินพอได้สักชั่วโมง
ชักชั่วโมงผมกลับมาที่ห้องมากินข้าวได้จานหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะปวดหัวปวดต้นคอ
พอกินข้าวเสร็จเลยบอกแฟนเดี๋ยวไปเก็บใบลางจืดมาให้หน่อย
มาต้มให้หน่อยพอแฟนต้มให้ผมก็กินไปแก้วหนึ่งกินไปแก้วหนึ่งผมก็กินยา
กินยาแก้ปวดแล้วผมก็นอน แล้วก็ไปขายของรุ่งเช้าผมก็ไปขายของ
แล้วที่บ้านพี่ที่บ้านเขาโทรไปบอกว่า
เขากินเหล้ายาดองเนี่ยเขาน็อกกันเนี่ยเองเป็นไรไหม

ผมไม่เห็นครับไม่เห็นว่ามีคางคกหรือเปล่าไม่ไม่

สำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบนะคะ
ผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้ที่เจ็บป่วย

นายแพทย์อภิรักษ์กตัญญุตานนท์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดชลบุรีบอกว่า
มีคนดื่มเหล้ายาดองสูตรนี้สิบแปดคน
เสียชีวิตไปแล้วสองศพคือนายประหยัดพันขาวแล้วก็นายวินัยพรมศรีค่ะ

ส่วนที่เหลือเนี่ยกลับบ้านได้แล้ว

ก็ รอผลการตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่นะครับว่าตกลงแล้วในสูตรเหล้ายาดองของในนัทเนี่ยใส่อะไรไว้บ้าง

ตำรวจสพสเม็ดบอกว่าถ้าพบว่ามันคือส่วนต่างที่อยู่ในร่างกายของคนเจ็บคนตายเนี่ย